คุณเหมียวปวัณรัฐถึงกับฟิตซ้อมร่างกายเพื่อการนี้เลยเดียว
ขอร่วมวิ่งกับพี่ตูนค่ะเป็นส่วนหนึ่งของเก้าคนละเก้าค่ะ
เอาเวลาที่ไหนไปแอบซ้อมเนี่ยพี่เหมียวปกติเห็นอ่าน ข่าวใส่ไข่อยู่ทาง ช่องไทยรัฐทีวีของเราโอ้ย คุณค่ะ
ว่างจากข่าวใส่ไข่เขาก็ฟิตซ้อมกันหน่อยนะคะก็ออกกำลังกงกำลังกายค่ะ
เพื่อเตรียมตัวเตรียมใจนะคะคุณไปวิ่งกับพี่ตูนค่ะฟิตซ้อมร่างกายอย่างดีทีเดียวนะคะ
ก็ได้มาบอกเล่าความประทับใจตลอดเส้นทางที่พี่ตูนนั้นวิ่งค่ะ
ให้แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐได้ฟังกันด้วยนะคะ เสียงวิ่งวิ่งอยู่แล้วอยู่ดีก็ทำไมพี่ตูนวิ่งสวนมาไปไหน คนแก่อยู่ในบ้าน

ไม่แล้วคนยืนข้างทางเนี่ยเยอะไงฮะไม่เห็นหรอก แกมองเห็นแกวิ่งเข้าไปหาคือเห็นความ ความเห็นเห็นใจของคนใต้อะที่ที่เห็นว่าคือเขามารอ รอเป็นระยะเลย ยาวมากแล้วพอพี่ตูนมาก็จะดีใจพี่เนี่ยตอนที่พี่พักอะแล้วอยู่รถข้างหลังอะ ก็ก็พอเขาได้เซลฟี่กับพี่ตูนไม่ได้พี่ตูนก็จะโดนลุมมาก

ไปโดนตัวไหนมาแล้วพี่ตูนเหนือกว่าที่พี่

คนอื่นทั่วไปก็คือ

ทำเพื่อคนที่ต้องการความช่วยเหลือทำ
ด้วยความตั้งใจแล้วก็ทำจริงค่ะ ก็เป็นความประทับใจจริงๆนะคะ สำหรับที่เหตุการณ์ที่พี่เหมียวประวันรัตน์ได้ไปเจอมานะคะพี่เหมียวค่ะแอบกระซิบกับเราด้วยนะว่าขอฟิตร่างกายให้ดีกว่านี้นะรับรองค่ะจะไปร่วมวิ่งกับคุณตูนอย่างแน่นอนยอดบริจาคดูกันหน่อยละกันตอนนี้แต่แต่เกือบๆนะเกือบ ค่ะ